นั้นเนี่ยนักข่าวรายงานมาแล้วเราฟังอาจารย์วิเคราะห์ต่อดีกว่าค่ะ
ว่านัยยะต่างมันจะส่งผลยังไงต่อพัก
รวมถึงตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเลขาจะเป็นเหรัญยิก
เอามันจะส่งผลยังไงกับพักบ้างอาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งค่ะคุณบุ๊คครับ

เมืองในพักพลังประชารัฐช่วงนี้
เขาบอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น
อย่าเชื่อในภาพที่เขาสร้างให้ดู
เพราะใต้ดินกับบนดินมันยังสวนทางย้อนแย้งกันอยู่
โดยเฉพาะเรื่องสำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างพี่ใหญ่กับน้องเล็กสองป่อ
ข้างหลังภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่ตัดตัดขาดกันไม่ได้
ก็ยังมีกระแสข่าวกระเซ็นกระสายออกมาว่าของจริงมันไม่เป็นอย่างที่เห็นนะ
แล้วถามว่าความเป็นไปเหล่านี้ เราไปยุ่งไปเกี่ยวกับเขาทำไม
ทำไมเราต้องรู้ ตอบว่าเรื่องนี้ต้องรู้ต้องสนใจ
เพราะว่านี่คือปัจจัยที่จะนำไปสู่ความเป็นไปของการเมือง
แล้วจะนำไปสู่ความเป็นไปของรัฐบาล นำไปสู่ความเป็นไปของการแก้ปัญหาของประเทศ
แก้ปัญหาของประชาชน เราจึงก่อติดติดตามการเมืองในช่วงนี้
เพราะว่าถ้าการเมืองไม่นิ่งไม่เสถียร มันจะเป็นปัญหาต่อการแก้ไขปัญหาของประเทศ
แก้ไขปัญหาของประชาชน จับประเด็นไปที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
สถานการณ์สถานภาพของร้อยเอกธรรมนัฐที่ยังคงดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคอยู่เหมือนเดิม
ไม่ได้ลาออกเหมือนที่ลั่นวาจาไว้แปลว่าอะไร แปลว่าหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรยังต้องการให้ร้อยเอกธรรมนัสอยู่เคียงข้าง ทำงานให้พรรคต่อ
ถ้าเป็นอย่างนี้แน่นอนว่าจะเป็นการปิดทางคนที่จะมาเป็นเลขาคัดพักคนใหม่ที่เรียกกันว่าจะมาจากสายพลเอกประยุทธ์
ร่วมประชุม ยันไม่เปลี่ยนเลขาธิการพรรคไม่ set zero กรรมการบริหาร
อันนี้ข่าวที่ออกมาก็เป็นไปตามหัวข่าวนี้เลย
เท่านั้นยังไม่พอมันยังมีข่าวประเด็นนี้เพิ่มเติมเข้ามาอีก
ซึ่งจะชัดเจนเมื่อไหร่ค่อยตามดูกัน
เป็นข่าวที่จะแสดงให้เห็นถึงการกระชับอำนาจของพลเอกประวิตร
ที่มีข่าวว่าจะตั้งพลเอกวิทย์ เป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์
ตำแหน่งนี้ประเด็นนี้สำคัญยังไงครับ
ตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เนี่ย
เราเพิ่งได้ยินกันตอนหลังนี่แหละ
ซึ่งหลายพักการเมืองเขาตั้งคนขึ้นมาเพื่อรองรับคนที่คิดว่ามีความสำคัญ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเลขาไม่ได้เป็นหัวหน้าพัก
ก็เลยให้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าสำคัญไม่น้อยกว่ากันคือ ประธานยุทธศาสตร์พรรค
ซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะครับแต่ก่อนตำแหน่งหลักก็มี หัวหน้ากับเลขา
อย่างมากก็มีตำแหน่งประธานที่ปรึกษา
แต่ระยะหลังเนี่ย ตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับคนที่มีความสำคัญในพรรค
แต่ว่าไม่ได้เป็นหัวหน้าพักเอง
จำได้ไหมครับตอนที่พักพลังประชารัฐตั้งใหม่ใหม่เนี่ย
มีดรอุตมะเป็นหัวหน้าพักมีคุณสนทิรัฐเป็นเลขาพัก
ในพักก็ยกย่อง ยกให้พลเอกประวิตรนี่แหละได้รับแต่งตั้งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค อ่า
หลังจากนั้นพักอื่นอื่นก็เอามั่ง พักเพื่อไทยเนี่ยก่อนหน้าที่คุณหญิงสุดารัฐยังอยู่
ถึงแม้ว่าจะมีคนอื่นดำรงตำแหน่งหัวหน้าเลขา พรรคก็ยังมอบหมายให้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคเหมือนกัน
พรรคชาติไทยพัฒนา ที่มีคุณกัญจนามาเป็นหัวหน้าพรรค ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณวราวุธเป็นหัวหน้าพรรค
พอคุณกาญจนามาเป็นหัวหน้าพรรคตำแหน่งที่คุณวรวุฒิเป็นก็นี่แหละประธานยุทธศาสตร์พรรค
อันนี้จะเห็นว่านี่คือความสำคัญของตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พรรคที่ตั้งขึ้นมา
อันนี้คือความสำคัญและความความหมายของตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พรรคที่บิ๊กป้อมเลือกพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยามาเป็น
ผลเอกวิทย์เป็นใครล่ะครับ ท่านลองดูรายงานนี้
พลเอกวิทย์หรือบิ๊กน้อยเป็นเตรียมทหารรุ่นสิบเอ็ด
เป็นคนใกล้ชิดพลเอกประวิทย์เคยเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
แล้วในสมัยรัฐบาลคอสช ก็พลเอกวิทย์นี่แหละที่ถูกส่งไปดำรงตำแหน่ง
เลขาธิการราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยหรือสนามม้านางเลิ้ง
ซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวแทนคอสชในการเข้าไปยึดอาณาจักรของเสียอ้าย
ที่ครอบครองเป็นฐานที่มั่นมานานหลายปี
แล้วรายงานนี้ก็ปิดท้ายว่า
ต้องจับตาความเคลื่อนไหวของค่ายพลังประชารัฐ
จากนี้ไปลุงป้อมจะกระชับอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
พวกนักการเมืองที่ไปสวามิพักษ์ลุงตู่ลุงป๊อก
เชื้อเชิญมายึดพักคงจะอยู่กันลำบาก
นี่นี่คือข่าวที่เรียกว่าไม่ปรากฏหน้าฉาก
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความเคลื่อนไหว
ที่เป็นข่าวมาวันนี้เพื่อดับกระแสดับแรงกระเพื่อม
บิ๊กตูเคลียร์หัวหน้าพักร่วม
อยู่ครบเทอมไม่ยุบสภา
การประกาศอยู่ต่อครบเทอมแปลว่า
และในสถานภาพที่ว่ายังกุมสภาพในพักได้
ยังมั่นใจในฐานค้ำจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ว่าไม่มีปัญหาที่จะทำให้รัฐบาลเดินไปสู่จุดอับกลางสภา
แต่จะเป็นอย่างนี้หรือไม่เนี่ยลองฟังเสียงเตือนจากคนแดนไกลดูครับ
คุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ ส่งเสียงผ่านคลับเฮาส์
เมื่อวานเมื่อคืนครับ โทนี่บอกว่านายก
โกรธแล้วไปปลดธรรมนัฐปลดนรมนไปทุบกล่องดวงใจของพี่ป้อมเขา
ป้อมเขาโกรธนะ แต่เขาแก่กว่าเขาสุขุมกว่า
เขาเลยไม่ยอมลาออกจากหัวหน้าพัก ธรรมนัฐก็ไม่ลาออกจากเลขาพัก
วันนี้พักที่เป็นแกนนำสนับสนุนรัฐบาลจริงคือพลังประชารัฐ
นายกไปตัดขาตัวเองก็เลยตีนลอยขาลอยที่ไปทุบแบบนี้
การเมืองต่อจากนี้ราคาแพงนะ เพราะต้องเก็บทุกเม็ดไม่งั้นแพ้โหวต
นี่ไงครับ ผมถึงบอกว่าการเมืองวันนี้
จากนี้ไปเนี่ยมันเหมือนดูหนังครึ่งหลัง
คือตื่นเต้นร้าวใจ ไม่อืดเหมือนครึ่งแรก
ก็เลยนำมาขีดเส้นใต้ให้ท่านผู้ชม
ได้ตามประเด็นได้ถูกว่าการเมืองจากนี้ไปจะเป็นยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
เบื้องหลังเนี่ยน่าสนใจ นี่คือตอนฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะ
เพลงอยู่ในหัวดิฉันเพลงภาพลวงตาคุณดาเอ็นโดฟิน

หน้าฉากเป็นอีกแบบหรือเปล่า
เบื้องหลังเป็นอีกแบบหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริง
มีแต่คนในพักเท่านั้นที่จะตอบได้นะคะ